ของที่ฉันมาดูเรื่องของคู่อริต่างสถาบัน
มีให้เห็นกันอยู่ทุกวันอ่านข่าวทุกวัน
เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนคงแบบอีกแล้วเหรอ
และนี่เกิดขึ้นค่ะที่แถวย่านจรรย์สนิทวงศ์ค่ะ
เขาบอกว่ามากันเป็นสิบ
ยกพวกไล่จะตีคู่อริมีดมาเต็มเลยค่ะ

ทำไมอาวุธเขาเยอะขนาดนั้นอะ อ่าไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ที่บ้านขายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอันนี้ค่ะเป็นคลิปนะคะ
ที่ถูกเผยแพร่เพราะอะไรกล้องหน้ารถเนี่ย
ของคนที่เขาขับผ่านมาแถวนั้นไม่มีใครเขาอยากจะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้แหละค่ะ

เป็นกลุ่มนักเรียนอาชีวะกว่ายี่สิบคนอาวุธไม่ต้องพูดถึง
มีดดาบยาวมีดพกมาเต็มยกพวกไปไล่ฟันคู่อริตรงปากซอยจอมทองสิบเก้า
เขตจอมทองกรุงเทพเนี่ยแหละค่ะหลายคนใส่หมวกกันน็อกมาเต็มใบ
ดูอีกสักทีนี่ปิดบังใบหน้าชัดเจนนะคะ
ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์กันมาเป็นสิบคันน่ะแล้วก่อนที่จะควักอาวุธของตัวเอง
มีดมาบ้างอะไรมาโอ้โหมีดอย่างยาวเลยนะ มีบางคนเหมือนพกมาแจกนั่นเนี่ย
ใช่คุณดูสิเห็นไหมมีให้เพื่อนด้วยอ้าวโหย
อะแล้วมากันแบบนี้พยายามพอได้อาวุธกันเสร็จ
กรูเข้าไปทำร้ายฝ่ายคู่อริค่ะแต่ตอนตำรวจมาถึงเนี่ยแตกกระเจิงหนีนะ
อันนี้เขาเรียกว่าไม่แน่จริงนะตำรวจสนบางขุนเทียนค่ะ
ไปที่เกิดเหตุเลยก็นักเรียนอาชีวะสองกลุ่มโอ้โหขับรถหนีตำรวจกันไปหมดละ
ตรวจสอบพบว่ากลุ่มนักเรียนสองกลุ่มเป็นนักเรียนพาณิชย์ชื่อดังย่านท่าพระนะคะ
กับเทคโนโลยีย่านจรัญสนิทวงศ์ตำรวจจับกุมตัวฝั่งผู้ก่อเหตุอะ
ที่เป็นทางด้านของนักเรียนเทคโนได้ประมาณห้าคนแล้วก็มีรถจักรยานยนต์อีกสี่คัน
ตรวจค้นก็ไม่พบอาวุธนะคะแต่เราเห็นเพียบเลยนะ
นำตัวไปทำประวัติแล้วก็แจ้งผู้ปกครองให้มารับตัวนะคะ
จากการสอบถามพนักงานสอบสวนเบื้องต้นบอกว่าตอนนี้มีผู้เสียหายหนึ่งรายแล้วนะ

และเดี๋ยวจะติดตามตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุ

ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ